ปูปรายยาค่ะหลายคนอยากเห็นเธอโกอินเตอร์ใช่ไหม
ล่าสุดเนี่ยดูวิธีการเดินแบบของเธอจะสวยรสชาติปังขนาดไหนเอาไปชมจ้า
นี่แหละค่ะลีลาการเดินแบบของปูปรายา
เมื่อวานนี้เวลาประมาณสองทุ่มตามเวลาในบ้านเราค่ะ
โดยปูก็เฉิดฉายในลุคแม่เสือสาวนะคะมาในโค้ชสีดำตัวยาวเข้ารูปสับขาเข้าจังหวะเป๊ะค่ะ